ว่าสไตล์หมอลำเนี่ยกำลังมาจริง
ทั่วบ้านทั่วเมืองโดยเฉพาะหมอลำรุ่นใหม่อย่างน้องอุ๋งอิ๋ง
เจอคราวนี้นะไม่ได้แค่ขอถ่ายรูปอย่างเดียว
เจอหน้าอุ้งอิ๋งปุ๊บอุ๊ยพี่เห็นเลยน้องอุ๋งอิ๋ง

หนูไปหยิบเลขอะไรมาบอกหน่อยนี่แหละค่ะ
เลยขอจับมือน้องอุ๋งอิ๋งไปแผงลอตเตอรี่ค่ะ
ช่วยหน่อยลูกจ๋าความหวังของหมู่บ้าน
หยิบลอตเตอรี่เลขที่หนูชื่นชอบให้หน่อย
จะเอาไปลุ้นรางวัลงวดที่จะถึงนี้หน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวมีคิวเดินทางไปแสดงดนตรี

ชาวบ้านแล้วก็ทีมงานของน้องตอนนี้นะ
ก่อนจะรอฟังเสียงเพราะลูกสาวหล่า
มาจ้ะมาหยิบลอตเตอรี่ให้หน่อยนะคะ

ผู้ที่เรียกแทนตัวเองว่าพ่อนนท์

บอกว่าลูกเอ้ยหยิบลอตเตอรี่ให้กับพ่อนนท์หน่อยจ้า

พ่อแม่ขอมาก็จัดให้ค่ะ
ว่าแต่ว่าน้องจะได้เลขอะไรบ้าง

ก็ถามหาแปดนะครับผม ลูกสาวจับให้ อืม ลูกสาวจับให้ ไม่ได้สี่หนึ่ง ให้อีกบ่คะ มีให้แม่อีกบ่ให้แม่อีกแม่ก็ อ่า ให้เอาบ่ เอาให้แม่อีกก็ได้นะให้แม่บ่ ให้แม่บ่
เอาล่ะสามใบ
ให้พ่อพ่อแม่แม่ไม่ตรงกันสักตัว

ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หก แปด นะฮะ ห้า ชอบตัวเลขนี้
ศูนย์ แปด สี่ หก สาม หนึ่ง อุ้ย เลขหน้าเบอร์โทรศัพท์

ความเชื่อมโยงผูกพันกับน้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า

พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ต้องยกแผงลอตเตอรี่

สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอน

เมื่อวานเนี่ยพี่เฮงเดินไปเดินทางไปที่สถานที่เจ้าตัวนับถือก็คือ

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราได้ยินชื่อนี้บ่อย
ไปขอพรของานขอเงินให้ปัง
แล้วเจ้าตัวก็พาไปส่องตัวเลข

คุณผู้ชมดูดีลอยเหมือนจัดวาง

ทั้งเลขเจ็ดห้าหกเอ๊ะหรือจะเป็นเก้ากัน

ดแปดศูนย์นะ เขาบอกให้กาดอกจันไอ้ตรง เนี่ยมันชัดเลย
ที่เจ็ดเพราะมันมีหลายเจ็ดเหลือเกินคุณผู้ชมดูดีนะฮะ

มุ่งตรงไปที่กุมารเจ้าสัว

ขอพรกุมารมาด้วยการเสี่ยงเซียมซีทันทีเลย

อะไรหกเก้าสี่ คุณกระซิบดิฉันมาวันก่อนเนี่ยเลยเลขนี้เลยนะ ใช่
ขอให้ทุกคนรับทรัพย์เหมือนชื่อของกุมารทองคนนี้แล้วกันนะจ๊ะ
องค์นี้แล้วกันนะ

สรุปหน่อยนะมีเจ็ดห้าหกแต่หกกระดกเป็นเก้าได้คุณผู้ชมค่ะเจ็ดแปดศูนย์หกเก้า
เลขนี้ชอบมากบอกเชอรี่มาตั้งนานแล้ว
แล้วก็เจ็ดกับเก้าเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะคุณผู้ชม นิดนึงหกเก้าสี่

ไม่รู้เห็นในข่าวบันเทิงไทยรัฐเรานี่แหละหลายรอบมากก็เลยบอกเชอรี่ว่า

ถ้าไม่เซียนเนี่ยพูดประโยคนี้ไม่ได้นะ

คุณผู้ชมค่ะโชคดีทุกคนก็แล้วกันนะคะ